ช่วงนี้พาไปดูวิรกรรมของคนบนรถเมย์กันหน่อย
เข้าใจแหละค่ะนั่งรถนานมันก็คงจะเมื่อยเนาะ
บางทีมันอยากจะเหยียดแข้งเหยียดขา
แต่ถามคำนึงคุณผู้ชมค่ะเหยียดขนาดนี้เนี่ยมันใช่ไหม นอนที่บ้าน
มันไหวไหมคะมีคนถ่ายภาพคุณลุงคนนึงนั่งรถโดยสารสาธารณะค่ะ
แล้วบอกว่าชิลรถสาธารณะฉีกขานวดไหล่ไหมคะ
คุณผู้ชมให้สังเกตคุณลุงใส่เสื้อกล้ามสีชมพูที่นั่งอยู่ด้านซ้ายมือ
ที่นั่งข้างหน้าแล้วค่ะ คือ นั่งสบายใจยืดเหยียดขาดีเหลือเกิน
แต่ข้างหน้าเนี่ยหัวคนนะคะที่นั่งอยู่
คุณป้าลุงแกยกเท้าสองข้างพาดพนักพิงเก้าอี้ข้างหน้าเลยค่ะ
ไม่รู้ว่ากลิ่นเป็นยังไงบ้าง
แล้วเท้าเนี่ยเวลารถมันโครงไปเคลงมาเนี่ย
มันฟาดเข้าหัวคุณป้าท่านนี้บ้างหรือเปล่า
นักศึกษาหญิงคนนึงที่ขึ้นรถโดยสารคันเดียวกันเนี่ยนะคะ

ไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรมากอะค่ะเขียนแค่ว่า
ชิวรถสาธารณะฉีกขานวดไหลปะคะ
มีชาวเน็ตถามเลยค่ะว่าเอ๊ะนี่มันรถเมษายไหนเหรอ
เธอบอกว่าเป็นสายรังสิตปฐุมธานี
ทีนี้เดี๋ยวนี้เนี่ยคุณบอกก่อนชาวเน็ตเขามีภูมิคุ้มกันนะ
เวลาเจออะไรอย่างนี้เขาไม่ออกตัวเอี๊ยดแล้ว
อีกกลุ่มนึงเขาบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งออกตัวแรง
ลุงแกป่วยเป็นโรคบางอย่างจนขาหุบไม่ได้หรือเปล่า
แล้วลุงกับป้าที่นั่งเบาะหน้าเป็นญาติกันหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าไม่รู้จักกันป้าแกคงหันไปโวยแล้วล่ะมั้ง

ภูมิคุ้มกันชาวเน็ต
คิดว่าเดี๋ยวอาจจะมีคำชี้แจงอะไรออกมาจากคนที่รู้จักคุณลุงท่านนี้

อย่าไปวิจารณ์อะไร มั่วนะเดี๋ยวเงิบ
ถ้าเกิดลุงเมื่อยผมว่าคุณลุงต้องไปขึ้นรถทัวร์คันนี้ดีกว่า ค่ะ